ไปดูที่ชัยภูมิค่ะ แม่ค้าร้านก๋วยเตี๋ยวร้านนี้บอกอยากให้เจ้าหน้าที่มาช่วยดูแลความเรียบร้อยหน่อย เพราะว่าไม่รู้จะเกิดเหตุการณ์ที่ไม่ปลอดภัยวันไหนนะก็บอกว่าไป ทวงเงินลูกค้าเนื่องจากว่าตนเองเนี่ยลืมคิดค่าก๋วยเตี๋ยวไปชามหนึ่งนะคะ ปรากฏว่าลูกค้าไม่พอใจแล้วก็แสดงอาการแบบนี้ค่ะ
เอาไปเอาไปจะติดไปบ้าง เบิ่งค่อยแน่ลูก ก็คนดังๆ
อ่านี่แหละค่ะคือทวงค่าก๋วยเตี๋ยวชามนึงนะคะก็สามสิบบาท
เมื่อกี้เราคงได้ยินที่เขาสนทนากันนะคะเอาไปเลยสี่สิบบาทแล้วหลังจากนั้นก็มีอาการอย่างที่เราเห็นนี่แหละค่ะ
ถ้าภาษาคนขับรถเขาคือ burn ยางใช่ไหมคะเบิ้ลเครื่อง burn ยาง แล้วไปแบบนี้ค่ะนะควันก็เข้ามาในร้าน ครับ
นะคะแม่ค้าร้านก๋วยเตี๋ยวเขาคือเขาบอกว่าเขาคิดเงินขาดไปชามนึงก็เลยตามไปขอเก็บนะ
นี่คือร้านก๋วยเตี๋ยวแห่งหนึ่งมันเป็นร้านที่อยู่ในปั๊มน้ำมันที่บ้านไร่ที่ชัยภูมิเนี่ยนะคะกลุ่มคนที่นั่งบนรถกระบะคันนี้ก็คือกลุ่มนักท่องเที่ยว
ที่จะขึ้นไปเที่ยวชมทุ่งดอกกระเจียวนี่แหละค่ะนะคะก็เราก็ไปคุยกับป้ารุ่งแม่ค้าร้านก๋วยเตี๋ยวซึ่งวันนี้ก็ยังเปิดร้านตามปกตินะเขาบอกว่าคือรถคันนี้ก็มากันแปดคนมาสั่งก๋วยเตี๋ยวกินตอนแรกสั่งเจ็ดชามแล้วอีกคนนึงก็ออกมาจากห้องน้ำก็สั่งเพิ่มอีกหนึ่งชามก็รวมทั้งหมดแปดชามแต่ตอนคิดเงินเนี่ยตัวเองก็ลืมคิดก็คิด

ใจเย็นเดี๋ยวเที่ยวไม่สนุกนะนะคะ
ลืมจ่ายตังค์ไปชามนึงไม่พอใจโดนทวง
แม่เรื่องแค่นี้ ครับ ค่ะ